พูดถึงเรื่องของถูกกันแกล้งทางการเมือง
แล้วก็ในคลิปเสียงผู้ชายพูดถึงพักการเมืองหนึ่ง
ขอยกชื่อพักมาเลยแล้วกันนะเพราะว่าในคลิปเสียงเขาบอกแบบนี้
บอกว่าเป็นพักก้าวไกลทีนี้มันก็ร้อนไปถึงก้าวไกลสิคุณ
คนที่เป็นสมาชิกพักต่างเข้ามาเขียนรัวเลยอะไรวะ
อยู่ก็มาพาดพิงถึงพักเก้าไกร

งงจังนะฮะทีนี้ครับเมื่อเช้านี้นะฮะทางด้านของนายวิโรธ
ลักษณะดีศรผู้สมัครผู้ว่ากอทมลงพื้นที่หาเสียง
บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิพอดี
ก่อนที่หาเสียงนักข่าวก็เลยต้องถามถึงประเด็นร้อนที่ทนายตั้ม
ปล่อยคลิปเสียงก่อนเลยโดยบางช่วงชายในคลิประบุว่าเป็นเกมการเมือง
พรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังทันทีที่นายวิโรจน์ได้ยินคำถามนี้จากนักข่าว
นายวิโรธร้องบอกโอ๊ยโอ๊ยขึ้นมาเลยนะฮะ บอกว่าคนมันจะดี
มันอยู่ที่เนื้อในตัวเองไม่มีใครไปสร้างหรือทำอะไรได้ถ้าทุกอย่างถูกต้อง
แล้วก็ย้ำว่าไม่มีเหตุผลที่พักก้าวไกลจะไปกันแกล้งใช้เกมการเมืองอย่างที่กล่าวหา
ส่วนพักก้าวไกลจะฟ้องกลับหรือไม่นั้นก็ต้องรอให้พักออกมาชี้แจง
ตนจะใช้เวลาที่เหลือในการหาเสียงเต็มที่ ผมไม่สนว่าใครจะมาปล่อยข่าวหรือว่าสร้างข่าว
อันนี้มันจะเป็นเกมการเมืองที่เกี่ยวกับตอนนี้ในการหาเสียงผู้ว่ากอทมกันอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ นะครับผมทั้งนี้ฮะ
คนมันจะดีมันดีอยู่ที่เนื้อในตนเอง มันไม่มีใครไปสร้างหรือไปทำอะไรคุณได้หรอก
ถ้าเกิด ทุกอย่างมันถูกต้องจริงไหมฮะแล้วผมคิดว่า สำหรับผมในฐานะที่ก็เคยถูกกล่าวหาเช่นเดียวกัน
ผมคิดว่า ก็ต้องขอบคุณพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้ถือหางหรือเข้าข้างผมเลยนะ
ก็ใช้ความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อเท็จจริงให้กับสาธารณชนก็นั่นไงฮะ
คือผมก็นึกในใจว่าอียังวะนะครับ
แล้วบางทีก็บอกว่าเฮ้ยมันมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าจริงความโปร่งใสง่ายสุด
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ผู้กล่าวหา
ความโปร่งใสสาธารณชนที่ตรวจสอบได้
ควบคู่ไปกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับมันจะทำให้ เกิดความเป็นธรรมกับทุกคน เออนะครับอันนี้ความเห็นของนายวิ
นะผู้สมัครหาผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็คนอื่นๆ
ฟูเดย์หรือไงอยู่ๆก็มาเกี่ยวกับก้าวไกลเหมือนกันนะครับค่ะ
แล้วก็มีนางอมรรัฐโชคปมิตกุลสส
บัญชีรายชื่ออีกคนบอกว่าแฮชแท็กก้าวไกลงงหนักมากนะฮะว่าไปเกี่ยวอะไรด้วยนายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อบอกว่าเออโยนมาก้าวไกลเฉยเลย
แล้วก็นี้อีกนะครับ นางสาววรรณวิภาไม้สนนะคะ ก็บอกว่าโอ๊ยฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็แฮชแท็กปรินแฮชแท็กก้าวไกลด้วย
อันนี้คือความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งของทางพักเก้าไกลเขานะ
แล้วก็บอกว่าหากกระบวนการยุติธรรมไทย
ให้ผู้ถูกละเมิดแจ้งความได้โดยสะดวกใจ
หากสังคมเลิกโทษเหยื่อคดีนี้อาจจะถูกจัดการ

ก่อเรื่องซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ
อันนี้เป็นเพจของพักเก้าไกรเขา
รองหัวหน้าพักเก้าไกรในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการ

บึ้งมองบนอะไรแบบนี้นะคะ

ใช่ค่ะการแสดงสีดาลุยไฟ

นี่กลุ่มเฟมฟูเฟมินิสต์ปลดแอก
แล้วก็รัศดรมูเตลูเขาทำกิจกรรมกัน

รวมถึงตรวจสอบสมาชิกพักทุกระดับเลย
ที่มีพฤติกรรมมีการกระทำที่รุนแรง
แล้วก็ไม่ให้ใช้อิทธิพลพักช่วยเหลือ
นี่เมื่อเช้าเนี่ยตอนที่เขาทำกิจกรรมกันแบบนี้เนี่ยค่ะ

เพื่อไม่ให้พวกเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศอะไรต่างนานา
แล้วก็ให้ประชาธิปัตย์ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เกี่ยวกับตอนนี้ต้องเรียกว่าไม่ใช่คนในพัก
แต่ว่ากรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์นางสาวรัชดาธนาดิเรกเนี่ยนะคะ

แล้วก็บอกนะว่าพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอวันนี้
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ความเป็นความรับผิดชอบที่จะต้องทำ
ส่วนคดีความแล้วก็ความรับผิดชอบอื่นเนี่ยคือตอนนี้
นายปรินลาออกจากทุกตำแหน่งแล้วถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วพักเองจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการสอบสวนคดี

จริงประสานมาที่ประชาธิปัตย์ได้เลย
พักเองก็เต็มที่ที่จะให้ความช่วยเหลือ
เพราะพักเขามีทีมทนายสตรี
แล้วก็กลุ่มนักการเมืองหญิงให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ